และในช่วงปลายปีแบบนี้ค่ะก็ต้องเตือนคุณผู้ชมเริ่มเริ่มที่จะต้องรับกับลมหนาวแล้วนะคะ
เพราะว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปลมหนาวจากจีนก็จะแผ่ลงมาปกคลุมเมืองไทย
ที่สำคัญครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการเคลื่อนตัวแบบลมหนาวกำลังแรงด้วยนะคะ
แต่ว่าจะส่งผลต่อแต่ละพื้นที่อย่างไรบ้างติดตามได้ในจับตาเตือนภัยค่ะ
สวัสดีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องเลยนะครับในจับตาเตือนภัยกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันตอนนี้หลายจุดหลายพื้นที่
เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเกิดขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนก่อนหน้านี้มีฝนตกลงมาแต่ว่าในระยะนี้เองท้องฟ้าปลอดโปร่งครับ
กลุ่มฝนเหล่านี้ถูกดูดเข้าหาดีเปรชั่นลูกนี้นะครับ
รวมไปถึงไต้ฝุ่นที่ตอนนี้กำลังพัฒนาความเร็วลมอยู่บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกทางฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์นะครับ
แน่นอนครับตอนนี้เองเนี่ยนะครับแนวกลุ่มฝนหลักเนี่ยนะครับ
เลื่อนลงมาพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับ
เชื่อมต่อระหว่างหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่ในอ่าวเบงกอกับดีเปรชั่นที่ก่อตัวอยู่ณตอนนี้นะครับ
ซึ่งทำให้ตอนนี้ครับบริเวณทางตอนบนท้องฟ้าปลอดโปร่งแดดอาจจะแรงหน่อยนะครับ
ในขณะที่พื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานเช้าอาจจะมีหมอกหนาปกคลุม
ดังนั้นในระยะนี้ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับ
ทีนี้เนี่ยนะครับหนึ่งปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวนะครับ
ก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์ว่าในช่วง ยี่สิบห้า ยี่สิบหก จะเข้าไทย
แต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับพายุที่มีช่วงเวลาเนี่ยนะครับ
มีการพัฒนาความระลมต่อเนื่องนะครับ

จะสามารถพัฒนาเป็นไต้ฝุ่นระดับที่สี่ได้นะครับ
ก่อนที่จะขึ้นฝั่งบริเวณประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ในช่วงวันที่ยี่สิบสี่แน่นอนครับ

ที่จะดึงเอาลมหนาวจากบริเวณทางตอนบน
ลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่เมืองไทยของเรา
ในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ครับ

เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อนนะครับ

วันที่ยี่สิบหกก็จะเป็นคิวของพื้นที่ภาคเหนือที่
จะได้สัมผัสอากาศเย็นรอบแรก

แต่จะเป็นฤดูหนาวหรือไม่นั้น

นี่คือภาพรวมของสภาพอากาศในวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ